ประหลาดค่ะเขาเรียกกันว่าเป็นโรคมนุษย์ต้นไม้
เป็นชาวบังกลาเทศคนหนึ่งที่เคราะห์ร้ายนะคะ

มือแขนขาเนี่ยมีเหมือนเป็นส่วนเกินเป็นเนื้องอกออกมา
เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ค่ะ
นี่แหละค่ะนายอาบูลบาจันดาชายชาวบังกลาเทศวัยยี่สิบหกปี

สาเหตุก็คือติดเชื้อโรคไวรัสหูดค่ะ
แขนขาก็เลยมีเนื้องอกออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในจอตอนนี้
มือเขาไม่สามารถใช้การได้เลยนะคะ
ฐานะก็ยากจนไม่มีเงินรักษาด้วย
ก็เลยเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลค่ะ
คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลก็เลยพิจารณารับไว้เป็นคนไข้ในความอนุเคราะห์
แล้วก็รับเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลกรุงทากาตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ทีมแพทย์ใช้เวลาสามชั่วโมงเต็มในการผ่าตัดมือขวาของเขาก่อน
โดยใช้ทีมแพทย์ผ่าตัด เก้า คนด้วยกัน
ก็ประเมินกันว่าหลังจากนี้เขาต้องผ่าตัดอีกอย่างน้อยเนี่ย สิบถึงสิบสอง ครั้งค่ะ
โดยหลังจากการผ่าตัดครั้งแรกผ่านพ้นไปด้วยดี
ทีมแพทย์ก็ได้ส่งเนื้อเยื่อแล้วก็เลือดของเขาไปตรวจในห้องปฏิบัติการที่อเมริกาอย่างละเอียด
เพื่อที่จะวางแผนแนวทางในการรักษาขั้นต่อไป
ก็คาดว่านายบาจันดาเนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคมนุษย์ต้นไม้รายที่สี่ของโลก
นับตั้งแต่มีการบันทึกมานะคะ